คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าสำหรับคนรักสุนัขค่ะ
มีสุนัขพันธิวาว่านะคะอายุแค่สามปีก็ตัวเล็กอะค่ะ
หลุดออกจากบ้านแต่หลังจากนั้นไปเจอสภาพแบบนี้
ขออนุญาตเบลอไว้นะคะถูกชำแหละเลย
เหลือแต่หนังกับขาสี่ข้างอะโอ้โหนี่ค่ะเพจมูลนิธิ
โกโก้สุนัขพันชิวาว่าหลุดหายไปจากบ้านเจออีกทีกลายเป็นซากเหลือแต่หนังกับขา
ถลกกองทิ้งไว้อยู่กลางถนนที่อำเภอพุนพินสุราธานี
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากคือหลายคนเขามองว่า
ไม่น่าจะใช่ลักษณะของอุบัติเหตุว่าเอ๊ะหรือว่ารถเหยียบหรืออะไรหรือเปล่า
ครับ แต่เหมือนกับถูกฆ่าโดยจงใจแล้วก็ถลกหนัง อ่า
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่หมู่สี่ตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพิน
ไปคุยกับนางสาวจอยนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดสกลนคร
เล่าให้ฟังว่าครอบครัวของเธอมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างมาเช่าโรงแรมอาศัยอยู่กับคนงานก่อสร้าง
คนงานย้ายออกไปหมดแล้วก็เหลือแค่ครอบครัวเธอเลี้ยงสุนัขเอาไว้ทั้งหมดห้าตัวนะคะ
ชิวาว่าสี่ตัวโกเด้นหนึ่งตัวตัวที่ตายชื่อโกโก้เป็น
สุนัขพันธิวาว่าเพศผู้อายุสามปีค่ะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสองทุ่ม
ออกมาดูพอออกมาปุ๊บอ้าวเจ้าโกโก้ไม่อยู่
ก็เลยเป็นไปได้ว่าโกโก้อาจจะมุดกรงที่อยู่หลังบ้าน
แล้วหนีไปก็ออกตามหาสองทุ่มเย็นเที่ยงคืนนะคะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ตีหนึ่งตีสองออกตามหาอีกรอบตะโกนเรียกแถวแถวบ้านเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคงกลับมาเพราะโกโก้ชอบวิ่งเข้าป่าหลังบ้านบ่อย
ตีห้าก็ออกมาหาอีกโกโก้ก็ยังไม่กลับ ออกตามหาอีกรอบแถวสวนยางพาราไม่เจอจนเก้าโมงเช้าค่ะ
เจอซากเจ้าโกโก้ถูกทิ้งอยู่กลางถนนสายสุราษฎร์ตะกั่วป่าห่างจากทางเข้าบ้านสิบเมตรนะคะ
สภาพอย่างที่บอกถูกถลกหนังออกทั้งตัวเลยค่ะตัดขาออกด้วยนะคะสี่ข้างเนี่ย
แล้วเอาส่วนตัวกับหัวไป เหลือทิ้งไว้ก็คือเป็นหนังขนหางและขาสี่ข้าง
น้องอยู่นอกบ้านขังไว้กับเพื่อนตัวอื่นประมาณสองทุ่มได้ยินเสียงหมาใหญ่เห่าค่ะ
ก็เลยออกมาดูแล้วก็ออกมาดูแล้วน้องวิ่งไปข้างหลังเราตามไม่ทันแล้วก็ออกไปตามหาน้องอยู่ข้างหลัง
ปกติถ้าน้องไปคือเราเรียกน้องก็จะกลับช่วงเช้าประมาณหกโมงเช้าก็เราออกไปเดินหาแถวข้างหลังอีกรอบ
แต่ไม่มีคือช่วงเก้าโมงเช้ามาเจออีกทีที่กลางถนนนะคะ
คือที่แรกนึกว่าโดนรถทับนะคะ
แต่พอไปดูแล้วมันเหลือแค่หนัง
ส่วนหัวกับส่วนตัวไม่มีค่ะ
แค่หนังแล้วก็ขาสี่ข้างที่ติดมา คือจะถลกออกเป็นแผ่นเดียวกันเลยค่ะ ทีนี้ค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของบ้านนะคะมีอยู่สี่จุดนะคะ
ไม่มีร่องรอยของเจ้าโกโก้เลย อาจจะด้วยช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือช่วงกลางคืนเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดนะคะแล้วโก
คือตัวเล็กกล้องคงมองเห็นได้ไม่ชัดนะคะเธอบอกว่าเธอก็ยังไม่สงสัยใครนะ
ตัวเจ้าของอะนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครด้วย ครับ
ถามว่าแถวนั้นมีบ้านคนอื่นอีกไหมก็มีนะคะแต่ว่าก็ห่างไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
ถึงจะมีบ้านคนคือบ้านจะอยู่ห่างกันมากครับก็ไม่รู้อะ
ว่าเป็นฝีมือใครหรือว่าเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรแต่ซากของเจ้าโกโก้มันน่ากลัวค่ะ
ลักษณะเหมือนถูกชำแหละ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเออมีสัตว์อะไรมากัดมากินมาแทะอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ ค่ะ